คุณผู้ชมช่วงนี้เดี๋ยวพาไปท่องเที่ยวกันก่อนแล้วกันนะคะ
หน้าร้อนแบบนี้เราพาคุณผู้ชมไปขึ้นเหนือ

ภาคเหนือเขาก็มีน้ำตกสวยให้ไปท่องเที่ยว
ดับร้อนไปผ่อนคลายกันค่ะ
ไปที่น้ำตกทานสวรรค์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
น้ำตกทานสวรรค์หรือน้ำตกบ่อเบี้ย

สะอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพยาวเจ้า

ดูสินักท่องเที่ยวเขาพากันมาเที่ยว
แช่น้ำที่นี่กันคึกคักเลยทีเดียวนะคะ

คุณผู้ปกครองก็จะพาลูก

หย่อนใจเล่นน้ำกันเยอะเป็นพิเศษเลยนะคะ
เขาก็เอาอาหารเอากับข้าวมาพร้อม
เลยนะเล่นไปกินไป

คลายร้อนได้ดีเลยในช่วงหน้าร้อนแบบนี้
และความพิเศษของน้ำตกทานสวรรค์

ความสวยงามของทานน้ำซึ่งมีน้ำตกเนี่ยลดหลั่นกันเป็นชั้น
ถึงสี่ชั้นด้วยกันนะคะโดยแต่ละชั้นเขาจะมีความสูงแตกต่างกันออกไป
ตั้งแต่หกเมตรสามเมตรสองเมตรและก็หนึ่งเมตร
พื้นที่รายล้อมรอบรอบเนี่ยกว่าสามสิบเมตรเลยนะคะคุณดูนะคะ
บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายเหมาะสำหรับการไปพักผ่อนหย่อนใจมาก
โดยเฉพาะช่วงหน้าร้อนแล้วก็ช่วงปิดเทอมอย่างนี้
ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะเป็นพิเศษหน่อยนะคะครับนี่ค่ะ
แช่น้ำกันไปกระโดดก็ได้เล่นเป็นแบบสไลเดอร์กันไปเลยก็ได้บางคน
งครานนี้ใครที่ยังไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวไหนนะคะ
ก็อยากจะแนะนำว่าให้ไปที่น้ำตกทานสวรรค์หรือว่าน้ำตกบ่อเบี้ย
ที่อุทยานแห่งชาติดอยภูนังตำบลบ้านสะอำเภอเชียงม่วน
จังหวัดพยาวนะคะแต่ว่าก็ต้องย้ำเตือนคุณผู้ชมนะ
การไปเที่ยวน้ำตกหรืออะไรแบบนี้นะเราก็ต้องดูแลเรื่องของความปลอดภัยด้วยว่า
เขาอนุญาตให้เราลงเล่นน้ำได้ในจุดไหนบ้างนะคะ
แล้วก็ถ้าพาลูกหลานไปก็อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองอย่างใกล้ชิด
และที่สำคัญใครที่นำอาหารไปทาน
อย่าลืมเก็บขยะกลับออกไปทิ้งด้านนอกด้วยนะคะ
ช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะจ๊ะ